นายวุฒิไกรลีวีรพันธ์อธิบดีกรมทรัพย์สินทางปัญญาเปิดเผยว่าได้ขึ้นทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์รายการใหม่ลำดับที่สามของจังหวัดพังงาคือมังคุดทิพย์พังงาเป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญของทางจังหวัดสร้างรายได้เข้าสู่ชุมชนกว่า สองร้อยแปดสิบ ล้านบาทต่อปีซึ่งคำว่าทิพย์พังงามีความหมายว่าผลไม้ของเทวดาที่มีรสเลิศจากจังหวัดพังงาโดย
ลักษณะเด่นของมังคุดทิพย์พังงาเป็นพันธุ์พื้นเมืองผลทรงกลมเปลือกค่อนข้างหนาแห้งแตกลายเนื้อสีขาวหนานุ่มไม่ฉ่ำน้ำรสชาติหวานอมเปรี้ยว สำหรับมังคุดทิพย์พังงามีพื้นที่ปลูกอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน ไร่ให้ผลผลิตปีละประมาณ หกพันห้าร้อย ตันโดยจะปลูกมากในอำเภอกระโปงอำเภอตะกั่วป่าอำเภอท้ายเหมืองและอำเภอคุระบุรี